เตรียมเช็ดกล้องแล้ว เดี๋ยวจะถ่ายต้นไม้

ต้นไม้สวยต้นไม้มีใบเขียวผมก็ถ่ายต้นไม้ดู
เวลาที่คุณถ่ายต้นไม้มาคุณจะชอบแบบอย่างนี้อย่างนี้แบบ
ทำไมมันจะต้องพลิกดูเพราะอะไรอะ
ก็เผื่อเห็นบ้าง ตามความเชื่อครับคุณผู้ชมครับ

โดยเฉพาะที่เพชรบูรณ์ต้นมะขามยักษ์
เพราะมีคนฝันอะไรแปลก
เขาก็เลยพากันไปที่ต้นมะขามนี้นะครับ

บริเวณหลังบ้านของคุณเพชรสมบัติ

ปีบ้านเล็กที่ สามสิบแปด หมู่ เจ็ด บ้านวังไซทอง
หมู่เจ็ดตำบลซับเปิบอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรชบูรณ์

แต่นั่นมันเป็นเลขที่บ้านมันเป็นอายุเขานะ
มีชาวบ้านและก็นักเสี่ยงโชคนำดอกไม้ทูบเทียน

มาประกอบพิธีขอเลขบริเวณโคนต้นมะขามเปรี้ยวยักษ์
อายุกว่า หกสิบ ปีขนาด สอง คนโอบ
ความสูงประมาณยี่สิบห้าเมตรต้นใหญ่นะครับ

ทาถูทาถูรูปกันเบาบริเวณโคนต้นมะขาม
โดยส่วนใหญ่เห็นตรงกันว่าเป็นเลขตื๊ดเลขตื๊ด

เอ้า ทำไมต้องเซ็นเซอร์คุณ?

ยิ่งผมรู้เลขเมื่อกี้ผมมองเห็นชัดเลยนะฮะ
คือชาวบ้านเขาบอกมาแบบนี้ส่วนใหญ่เขาเห็นเป็นเลขเจ็ดเลขแปดนะครับ
โดยต้นมะขามต้นนี้หวุดหวิดที่จะถูกตัดทิ้งแล้วล่ะ
เนื่องจากเจ้าของบ้านจะใช้พื้นที่
กางเต็นต์ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับแม่
แต่ว่ามีหญิงสาวแต่งชุดไทยมาเข้าฝัน
แล้วก็บอกว่าอย่าตัด
แม้กระทั่งตัดกิ่งก็ตามนะฮะ

ขยับเต็นต์ออกห่างจากต้นมะขามแทน

ก็นี่แหละครับบอกเล่าชาวบ้านชาวบ้านก็เชื่อ
ว่าต้นมะขามมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิงห์อยู่นะครับ

ดิฉันพาคุณผู้ชมไปดูที่บ่อน้ำทิพย์กันหน่อยดีกว่า
คุณผู้ชมนี่เห็นภาพมุมสูงก่อนเลยนะคะ

ชาวบ้านเขาก็ไปเสาะหากันค่ะ

และที่เห็นภาพมุมสูงว่าเอ๊ะนี่มันทุ่งนานี่

คือบ่อน้ำทิพย์อยู่กลางทุ่งนาเลย
ติดถนนสายพะเยาป่าแดดบ้านม่วงคำหมู่หนึ่งตำบลห้วยแก้วอำเภอภูกามยาว

เป็นบ่อน้ำเล็กเนี่ยมีทั้งหมด สามสิบสอง บ่ออุ้ยเล็กช่องเลยอะค่ะ
แล้วก็มีบ่อน้ำขนาดใหญ่กว้างประมาณหนึ่งวา

แล้วแต่ละหลุมเนี่ยจะอยู่ห่างกันประมาณห้าเมตร

แล้วเจ้าของที่นาตรงนี้เขาเชื่อว่าบริเวณนี้
เป็นพื้นที่ที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง
แล้วก็เชื่อว่ามีน้ำไหลไม่เคยเหือดแห้งตลอดทั้งปีเลย
บ่อน้ำทิพย์สามนางศรีเสียดเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะแล้วมันมีต้นสีเสียดแฝดเนี่ยค่ะสามต้น

อย่างที่คุณผู้ชมบอกที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้นี้

มีเจ้าแม่สามนางสิงสถิตอยู่
พร้อมกับมีรูปปั้นพ่อหมอชีวโกมารพัฒน์
แล้วก็มีเครื่องบูชาเส้นไหว้ต่างดอกไม้ทูบเทียนเนี่ยค่ะ

คือให้คนมาไหว้ขอโชคขอลาบ

ชาวบ้านเขาก็มาไงเขาขอเลข

เขาบอกว่าเขาได้เลขหนึ่งเก้าสามแล้วก็สาม

ยินดีต้อนรับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เนี่ยค่ะ
โอ้โหหลายพื้นที่นะ
ถ้างั้นต้องไปดูอีกที่หนึ่งที่นี่ก็ยอดนิยมมาก

คือวัดอุทุมพระรารามตำบลดอนโพทองอำเภอเมืองสุพรรณบุรี
นักเสี่ยงโชคก็เดินทางไปกราบไหว้แล้วก็แก้บนหลวงพ่อสำเร็จทันใจก้าวหน้า
และพ่อขุนช้างมหาเศรษฐีที่ประดิษฐานอยู่ที่หน้าวิหารหน้ากุฏิ
พระครูใบดีกาดุสิตสุจินโนผู้ช่วยเจ้าอาวาสนะคะ
นอกจากการไปส่องหาเลขเด็ดแล้วนี่นะบางคนก็ยังไปลงนะหน้าทอง
เพื่อเสริมดวงเสริมสิริมงคลด้วยไปที่ทั้งทีต้องไปเนี่ยค่ะ
ส่องดูอ่างน้ำมนต์อุ้ยเห็นชัดเหมือนกันนะเนี่ย

ชาวบ้านเขาบอกมาบอกว่าเขาเห็นเลขเนี่ยเนี่ยชัดเลยอะ
ให้คุณผู้ชมก็ตีกันเอาเองนะ
คุณผู้ชมก็สามารถที่จะไปขอโชคขอลาบได้
เพราะว่าที่วัดไผ่แขกนี่นะคะเขาจะมีงานบุญใหญ่ประจำปีด้วยนะ
จัดวันที่หกถึงแปดมีนาคมนี้ล่ะค่ะ นะครับ
คุณผู้ชมครับไปที่วัดเถนพลายไปดูหลวงพ่อสีชมพู
ไหว้พระกันหน่อยที่ตำบลวังน้ำทรัพย์อำเภอศรีประจันทร์จังหวัดสุพรรณบุรี
คุณตรงนี้นะถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดัง
แล้วมีคนไปสักการะหลวงพ่อสีชมพูกันเยอะเลยนะครับ
โดยเฉพาะคุณคู่รัก ทุกปีนะในช่วงวันวาเลนไทย
หรือว่าใครที่อยากไปขอเรื่องความรักขอเรื่องคู่
มักจะไปบูชาหลวงพ่อสีชมพูนะครับ
โดยพระครูพิสุทธิ์รัตนาพรเจ้าอาวาสได้ทำพิธีบวงสวงศักระหลวงพ่อสีชมพู
หรือว่าหลวงพ่อแห่งความรักเนื่องในเทศกาลวันวาเลนไทยนะครับ
มีชาวบ้านก็มากราบไหว้กันมากเลยนะครับ
เราก็สอบถามนะเราเคยสอบถามหลวงพ่อไปแล้ว
หลวงพ่อทำไมถึงต้องมีการจัดสร้างหลวงพ่อสีชมพูนะครับ
พระครูพิสุทธิ์ท่านก็บอกว่าจริงแล้วเป็นเพียงเปลือกนอก
เป็นเพียงกายภายนอกแต่ว่าถ้าจะให้ตีความหมาย
ก็จะตีความหมายสีชมพูคือเครื่องแสดงถึงความรักที่สร้างขึ้นมา
เพราะต้องการให้คนจดจำได้ง่าย
รวมถึงเป็นเขาเรียกว่าเป็นกุศโลบาย
คนหนุ่มสาวสมัยนี้ห่างไกลจากวัดไปทุกทีทุกที
จึงต้องหาอุบายทางธรรมหรือกุศโลบายขึ้นมา
บอกว่าถ้ารักกันก็ให้มากราบไหว้หลวงพ่อสีชมพู
ก็เลยเอาเรื่องความรักมายึดโยงแบบนี้
แล้วก็เห็นไหมคือของที่มาถวายมาเส้นไหว้ต่างนี้

ชาวบ้านที่เขาแต่งตัวมาก็สวมใส่เสื้อผ้าสีชมพูทั้งนั้นเลย
ใช่แล้วคราวนี้ก็ครบสิบสี่ปีองค์หลวงพ่อสีชมพู
แล้วก็เลขอายุของเจ้าอาวาส

อายุเจ้าอาวาสครูพระครูพิสุทธิ์เนี่ย
มันก็วิเคราะห์กันไปได้นะ ใช่ครับไปต่อกันที่นครราชศรีมา
ชาวบ้านจำนวนมากนำดอกไม้ทูบเทียนไปกราบ

ซึ่งมีความยาวประมาณสิบเมตร
กว้างเจ็ดสิบเซนติเมตร

ที่บ้านโคกกระเบื้องอำเภอบ้านเหลื่อม

ก่อนวันที่สลากินแบ่งรัฐบาลจะออกเลข
คุณป้าสมศรีบอกว่าก่อนหน้านี้ได้มีคนในหมู่บ้านฝัน
ว่ามีนางตะเคียนเข้ามาเข้าฝันอยากขึ้นจากน้ำ
เนื่องจากจมอยู่ใต้น้ำมานานหลายร้อยปีแล้ว
ซึ่งเมื่อน้ำในคลองแห้งชาวบ้านนะครับจึงได้นำน้ำเนี่ยนะครับ
ขออภัยจึงได้นำต้นตะเคียน ขึ้นมาวางไว้กลางทุ่งนา
เพื่อขอโชคขอลาบตามความเชื่อของคนในพื้นที่นะครับ
ส่วนที่อำเภอชวางจังหวัดนครศรีธรรมราช
วัดศิลาที่ตำบลนาแวร์ชาวบ้านทยอยนำดอกไม้ทูบเทียนไปกราบไหว้
รูปถูรูปถูขอเลขเด็ดจากเรือตะเคียนโบราณอายุกว่าร้อยปี
ซึ่งมีความยาว แปด เมตร กว้าง หนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร

ก่อนนำมาเก็บไว้ที่วัดศิลาเพราะเชื่อว่า
ในวันที่ใกล้สลากินแบ่งรัฐบาลจะออกพอดี
บางคนอมยิ้มเลยนะ
เพราะว่าได้เลขเด็ดติดตากลับบ้านไป
คือพอเราถามว่าได้เลขอะไรก็ไม่ยอมบอกนะ
ไม่ยอมบอกนะฮะเออกลัวเลขเคลื่อนนะครับแต่ว่าชาวบ้านที่นี่บอกว่าได้เลขเยอะไปหมดเลยนะฮะ